มาดูความคืบหน้าเหตุที่พริตตี้สาวถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บและยังพยายามจะข่มขืนนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวรุ่นพี่ที่ก่อเหตุรายนี้ได้แล้ว ที่บ้านพักในย่านลาดพร้าววังหินค่ะ
ขณะที่ผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าดื่มสุราไปจนเมาก่อนที่จะลงมือก่อเหตุค่ะ
ตำรวจนครบาลโชคชัยคุมตัวนายวิชกรกุลพรนิพาอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
หลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายพริตตี้รุ่นน้องจนบาดเจ็บสาหัส รวมทั้งพยายามจะข่มขืน
ภายในบ้านพักย่านลาดพร้าววังหินพร้อมข่มขู่ให้หวาดกลัว
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในระหว่างแถลงข่าวและชี้ตัวผู้ต้องหา
พริตตี้สาวอาศัยทีเผลอใช้มือตบไปที่หน้าของผู้ต้องหาด้วยความโมโหค่ะ
ตำรวจต้องเข้าห้ามปรามแล้วก็แยกตัวออกไป จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การยอมรับว่ารู้จักกับผู้เสียหายมาประมาณสองเดือน
ในวันเกิดเหตุไปงานเลี้ยงดื่มสุราจนมึนเมามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะล่วงละเมิดแต่อย่างใด ขณะที่ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยคบหากันมาก่อน
ฝ่ายชายเป็นเพียงแค่เพื่อนรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยเท่านั้น
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ขอสารอาญาออกหมายจับผู้ต้องหาและให้ตำรวจสายสืบลงพื้นที่ไปยังบ้านพัก
สามารถติดตามตัวมาได้ในที่สุดค่ะ เบื้องต้นทางตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำอนาจาร
ใช้กำลังประทุษร้าย หน่วงเหนี่ยวกักขัง และทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ